ที่ผมต้องขับรถย้อนสอนเนี่ยผมมีราชการรับแล้วคุณเห็นไหมผมแต่งทหารมาเต็มยศแบบนี้

ต่างคนต่างให้หยุดนี่คือการปะทะคารมกับผู้ชายซ้ายมือนะครับ
แต่งกายชุดทหารกับตำรวจตัวจริงนะฮะ
ดาบตำรวจบูชิตศรีสุราช
โอ้โหผู้ชายที่แต่งตัวทหารเนี่ยเขาบอกว่า
กลางจริงชี้หน้าท้าตีท้าต่อยพี่ตำรวจอยู่ตลอดเลย
แล้วเห็นไหมครับมือมืออยู่ข้างหลังมืออยู่ข้างหลัง

อ่านี่แหละครับไม่รู้ใครบอกให้ใครหยุดกันแน่นะฮะ
คือสภาพเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมไฟ่พร้อมไฟ่กันทุกเมื่อนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหพี่ดาบถอยมาก่อนเถอะนี่นี่นะฮะ
ชายคนที่แต่งชุดทหารเต็มยศเนี่ยขับรถจิ๊บย้อนสอนมาเข้ามาในตลาดนี้
รถติดกันยาวเหยียดเลยแล้วอ้างบอกไม่ธรรมดานะ
บอกผมเป็นทหารทหารระดับนายพลนะนะครับ
ทำให้พี่ดาบบูชิตเนี่ยนะครับเข้าตรวจสอบ
แต่ดูท่าจะเจอของแรงเข้านะครับที่ปล่อยให้ชายคนนี้กลางต่อไปไม่ได้แล้ว
เนื่องจากคราวก่อนตำรวจใช้ไม้อ่อนนะครับ
คราวนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละถึงจะจับตัวได้
เข้าตรวจสอบขอดูบัตรข้าราชการ
พอขอดูบัตรราชการจนมุมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอึกอักดูตาดิดูตาจะไปยังไงต่อดีวะ
พูดจาวกโอ้โหชุดเพียบเลยนะฮะ
เขาจะแก้ตัวว่ายังไงลองฟังเขาหน่อยฮะ
อ่าอยู่ใส่สังกัด จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนสังกัดยัง อยู่จังหวัดไหนทหารเสือราชินีอยู่กรุงเทพ เหรอ กองทัพบก ใคร ทหารเสือพระราชาพระราชินี ฮะ อยู่กรุงเทพไปแล้ว แม่นนะ กองทัพบก นั่นล่ะสสตั้งนั่นล่ะ
เป็นผบ ฮะ ใครเป็นหัวหน้าหน่วย ชื่ออะไรหัวหน้าหน่วย ผมนี่แหล้ว เอาเป็นหัวหน้าหน่วยเลย แม่น
แมน พบแพทย์ด่วนเลยนะฮะอาการ
เป็นพบใครโอ้โหอันนี้เรียนเรียนไม่ถึงว่ะ

ท่านรองภูมิกับสอบปากคำอย่างใจเย็น
ตามที่เห็นชัดเลยชัดนะฮะ
นายพลที่มาสืบราชการลับนะครับนะครับ
เป็นนายพลเก๊ชื่อจริงก็คือพานุวัฒน์

เป็นชาวนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
เหตุผลที่แต่งชุดทหารบอกไม่มีอะไรมาก
ก็หลงไหลศรัทธาในอาชีพทหาร
อยากจะเป็นทหารก็มักจะเอาชุดทหารเนี่ย

จะเอาหน่วยไหนอะเออจะเอาหน่วยไหนมีทุกหน่วย
และที่ผมบอกไงครั้งก่อนเคยถูกจับ
ถูกจับมาแล้วหลายครั้งฮะแต่ก็เขาไม่เข็ดไม่หลาบ
คราวนี้อาจจะถูกขังนานหน่อยในข้อหาเดิม
ที่ทำผิดซ้ำซากครับ

คือไม่รู้จะสวมหัวใจดีหมีอะไรนะ